สวัสดีครับหลังจากที่ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์หมอกควันที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครดูเหมือนจะเบาบางลงนะครับแต่ว่ามีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่าในช่วง สองสาม วันนี้ครับคงต้องกลับมาติดตามสถานการณ์ดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามีแนวโน้มที่จะเข้ามาสร้างปัญหาให้กับคนกรุงโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าหากติดตามมาอย่างต่อเนื่องเราจะพบว่าสถานการณ์หมอกควันที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ส่วนใหญ่นะครับจะเกิดขึ้นในช่วงวันพุธพฤหัสเป็นวันที่จะหนักหน่วงที่สุดนะครับแต่ว่าตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ช่วยได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือสถานการณ์ฝนในช่วงที่ผ่านมานะครับจะสังเกตว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับเริ่มมีกลุ่ม

จะสังเกตว่าวันพุธวันพฤหัส ยังมีโอกาสเกิดอยู่นะครับโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้ใครที่จะออกเดินทางตั้งแต่เช้าต้องระวังหน่อยครับมีโอกาสเกิดฝุ่นละอองที่มีผลต่อสุขภาพถึงช่วงประมาณ เจ็ดโมงหลังจากนั้นก็จะค่อยๆลดลงนะครับและการคาดการณ์ไปจนถึงวันที่สิบสองเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ต้องติดตามต่อไปและที่สำคัญครับเรื่องของฝนฟ้าคะนองอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามพรุ่งนี้เรามา
ต่อครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ